เพราะสิ่งที่นำมาให้ดูเนี่ยเป็นสัตว์แปลก
มีทั้งสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยงและสัตว์ใกล้ศูนย์พันธุ์ด้วย
แปลกแค่ไหนตามไปดูจ้า
พาคุณผู้ชมไปดูสัตว์แปลกสุดน่ารัก
มีทั้งสัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงแถมพบเจอได้ยาก
อีกทั้งบางตัวก็ใกล้จะศูนย์พัน
จะมีสัตว์ประเภทไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
สัตว์ตัวแรกที่จะให้ดู
เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ใกล้จะศูนย์พันธุ์แล้ว

มองดูแล้วผมก็ไม่เข้าใจ
มันคือค้างคาวหรือตัวอะไรกันแน่ละเนี่ย
ซึ่งเจ้าตัวนี้มันห้อยหัวอยู่บนยอดไม้

บ้านหน้าหม้อตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี
โดยผู้พบเห็นคือนักท่องเที่ยว
ที่มาจอดรถริมทางได้เงยหน้ามองไปบนยอดไม้ของต้นสตอ
เห็นสัตว์คล้ายค้างขาวแม่ไก่ห้อยอยู่
จึงได้ไปเรียกชาวบ้านมาดู
แต่พอชาวบ้านเข้าไปดูใกล้
ปรากฏว่าไม่ใช่ค้างคาวแม่ไก่กระตากกระตาก
มันคือบางพุงจงหรือพระจง
สัตว์ป่าหายากที่ใกล้ศูนย์พันธุ์
คาดว่าน่าจะร่อนลงมาจากภูเขาใกล้
สำหรับบางพุงจงรูปร่างจะคล้ายกระรอกบินขนาดใหญ่
มักจะอาศัยและหากินอยู่บนต้นไม้สูง
มันมักจะแสดงพฤติกรรมแปลก
ก็คือชอบเกาะห้อยหัวเหมือนกับค้างคาว
หากมองใกล้ก็อาจจะเข้าใจผิดได้
ไปดูสัตว์หายากประเภทครึ่งบกครึ่งน้ำกันบ้าง
ซึ่งสัตว์ที่จะให้ดูก็คือกบอบอบ

รับรองว่าน้อยคนนักที่เคยพบเห็น
ซึ่งเจ้าตัวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
มีชื่อว่ากบใบไม้นั่นเอง
โดยกบชนิดนี้พบเห็นได้ยากมากในประเทศไทย
เนื่องจากมันอาศัยอยู่ในเขตป่าลึก
แต่หนุ่มคนนี้เขากลับพบเห็นเจ้ากบตัวนี้

แถมเจ้ากบที่เขาพบเห็นยังมีขนาดตัวที่ใหญ่อีกด้วย
หน้าตาของเจ้ากบใบไม้จะมีความคล้ายกับใบไม้แห้งมาก
ส่วนหนึ่งก็เพราะต้องใช้ในการอำพลางตัว
เพื่อให้รอดพ้นจากสายตาของนักล่า
หรือไม่ก็ใช้ในการซุ่มจับอาหารกิน
โดยที่เหยื่อยังไม่ทันได้ตั้งตัวนั่นเอง
สุดท้ายนี้เรามาดูสัตว์แปลกประเภทแมง
ซึ่งเป็นแมงมุมขยุ่มหลังคา
แฮ่แมงมุมกระโดดจ้า

จัดว่าเป็นแมงมุมสายพันธุ์เล็ก
ทางเจ้าของเรียกน้องว่าแมงมุมสายแบ๊ว

ข้อดีของน้องแมงมุมกระโดด

ไม่มีกลิ่นใช้พื้นที่ในการเลี้ยงน้อย
และกินอาหารนิดเดียว
ส่วนข้อเสียคือน้องกระโดดไกลมาก

และต้องขอบอกว่าน้องแมงมุมกระโดด
สามารถกระโดดได้ไกลถึงสิบห้าเท่า
ของความยาวของลำตัว
และจะใช้ดวงตาคู่หน้าที่ดูแบ๊วนี่แหละครับ
ในการมองภาพและจับการเคลื่อนไหวของเป้าหมาย

แต่เป็นพิษที่มีไว้ล่าสัตว์ตัวเล็กเท่านั้น
ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์แน่นอนครับ
เห็นไหมเห็นไหมว่ามันแปลกจริง
ตัวสุดท้ายแมงมุมนี่ขนยุบยับเลยนะ
ก็แมงมุมแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาม้ากัดกับพุงก้น
นี่คุณวีดีโอคอลคุยกับลูกบ่อยไง
ช่วงนี้ได้หลายเพลงอยู่ เพราะว่าลูกปิดเทอมค่ะ